เรื่องนี้อาจจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยโชคดีก็ได้
เพราะว่าอะไรรู้ไหมไปดูเรื่องสวยงามพร้อมกับเรื่องสิริมงคลดีกว่าก่อนอื่น
ขอตั้งวงก่อนเลย เผื่อจะมีใครชวนไปรำบ้าง ฮะเพราะ
นึกว่าจะมีใครชวนไปดื่ม ยังไงรำตั้งวงแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ไปที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะที่ลานหน้าองค์พระมงคลมิ่งเมือง
มีงานนามัศกาลค่ะพระมงคลมิ่งเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ฟังชื่องานกันนิดนึงตั้งใจฟังเลยมหกรรมบุญมหาอำนาจอำนาจเจริญ
โอ้โหงานใหญ่งานโตนะเนี่ย
งานเขาก็แบบเป็นสิริมงคลมากเลยมีขบวนแห่เครื่องสักการะค่ะ
แล้วก็ขบวนหุ่นฟางพุทธบูชาบรรยากาศคุณผู้ชมดูเอาเถอะค่ะ
คักจริงแหมมันม่วงทั้งงานแบบนี้มันสวยงามจริง
แล้วไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะการรำบูชาพระมงคลมิ่งเมืองสุดยิ่งใหญ่
สวยงามตระกาลตามากไม่สวยยังไงไหวคุณผู้ชมนี่
เพราะนำโดยนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
น้องนิต้ามานิตาดวงคำฟาร์เมอร์
นางสาวไทยคนที่ห้าสิบสามของเราแต่งชุด
พื้นเมืองคุณผู้ชมดูตามไปเลยนะคะสวมมงกุฎออกมาร่วมรำด้วยพร้อมกับรองนางสาวไทย
แล้วก็นางสาวอำนาจเจริญด้วยค่ะและต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชม
เป็นการกลับมารำตามคำสัญญาทำอะไรสัญญาต้องเป็นสัญญาเหมือนกันเลย
น้องนิต้าค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องเคยสัญญาเอาไว้ว่า
ถ้าหากได้รับตำแหน่งนางสาวไทยนะจะกลับมาร่วมรำบูชาพระมงคลมิ่งเมืองอีกครั้งหนึ่ง
พอมงลงปุ๊บรีบเลยจ้ะกลับมาทำตามที่เคยสัญญาเอาไว้ค่ะ
ลีลาการไล่รำเนี่ยสุดอ่อนช้อยจริงแล้วเนี่ยเป็นงานใหญ่ด้วยนะ
คุณผู้ชมดูซะก่อนนี่เป็นพันเป็นหมื่นคนอ๋อนะคะ
มีการร่วมรำกับนางรำนะคะชาวจังหวัดอำนาจเจริญด้วยประมาณพันคน
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้นักท่องเที่ยวนะที่มาเที่ยวงานในครั้งนี้มากๆเลย
คุณผู้ชมจ๋าระหว่างที่น้องนิต้าเนี่ยเขารำชาวบ้านก็เข้าไปขอถ่ายรูปด้วย
เออรำไปรำมาก็เออกระเถิบกระเถิบเออเขาเออกระเถิบนิดนึงเออได้หรือยังได้ยังเออได้แล้วอย่างเงี้ย
เป็นที่นับถือศรัทธาของประชาชนอย่างมากเลย มี ความ เชื่อกัน ด้วยนะครับรอบนี้ ผู้ติดต
ว่าถ้าหากใครมากราบไหว้ขอพรเนี่ยจะสมหวังดั่งตั้งใจคุณผู้ชมค่ะ นะอันนี้เป็นแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง และที่สำคัญได้คนสวยๆ โอ้ เนาะ
อย่างนางสาวไทยของเรานะคะไปรำด้วยแบบนี้สิริมงคลจะไปไหนสาธุ
คือต้องบอกว่าภาพสวยด้วยเนาะบรรยากาศก็ดีด้วยนางลำเขาแต่งองค์ทรงเครื่องกันนะ
จัดเต็มกันทุกคนนะคุณผู้ชมนะ